แล้วก็เรามีคุณพ่อสุดน่ารักอย่างคุณไม้พี่รัฐนะ
มาภาพภาพเนี่ยนะน่ารักมากเลยแต่งตัวเป็นฮีโร่คุณผู้ชม
คือคุณพ่อคนนี้เนี่ยนะก็มีการรวบรวมภาพที่น่ารักนะคะ
ซึ่งดูจะถูกอกถูกใจลูกชายตัวน้อยสุดไปเลยค่ะ
ดูจากภาพแล้วเนี่ยทุกรูปเลยนะจะวิ่งเข้ามากอดด้วยความดีใจคุณ
เห็นแบบนี้แล้วคนเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะ
อยากจะแต่งตัวแบบนี้ไปรับทุกวันแต่ต้องขอเวลาไปหาชุดใหม่มาก่อนละกัน
เพราะตอนนี้ใส่ชุดไปหมดแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่าเข้าใจเนาะในความน่ารักของเขา
เพราะว่าไม้เองก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเพราะว่าถ่ายละครอยู่ด้วยที่ต่างประเทศ
ก็จะเป็นจดจำอยู่ในหัวจิตหัวใจลูกถึงไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกัน
ก็มีคนชื่นชมทั้งคนจีนเองนะคะ
แล้วก็คนไทยบอกว่าเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากเลยนะคุณผู้ชม